การประชุมสภากรรมการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครั้งที่ สาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มีวาระสำคัญคือ การแก้ไขจำนวนผู้มีสิทธิ์ลงคะแนนเสียงเลือกตั้งของสมาคมในสมัยหน้า
โดยไทยลีกหนึ่งและไทยลีกสองได้สิทธิ์ครบทุกทีม
ส่วนไทยลีก สาม ที่มี สอง โซนจะให้สิทธิ์อันดับ หนึ่งถึงเจ็ด ของโซน รวม สิบสี่ ทีม ส่วนไทยลีก สี่ ที่มี หก โซน ให้สิทธิ์อันดับ หนึ่งถึงสาม ของโซนรวม สิบแปด ทีม และลีกสมัคร
ทำให้จะเพิ่มเสียงของทีมอันดับหนึ่งและสองจากลีกฟุตซอลชายและฟุตบอลหญิง
รวมถึงแชมป์ลีกฟุตซอลหญิง แชมป์ฟุตบอลชายหาด และสมาคมนักฟุตบอลอาชีพอีกอย่างละหนึ่งเสียง
ซึ่งพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลกล่าวว่า
การยึดอันดับในลีกจากปีก่อนการเลือกตั้ง แทนการเลือกตัวแทนจากแต่ละโซน
จะช่วยแก้ปัญหาล็อกคะแนนเสียงหรือกำหนดฐานเสียงได้
นอกจากนี้สภากรรมการยังยึดมติเดิมที่ตัดสิทธิ์ขอนแก่นยูไนเต็ดจากการเป็นสโมสรสมาชิกตลอดชีพ
กรณีมีเจ้าหน้าที่สโมสรเกี่ยวข้องกับการทำร้ายร่างกายผู้ตัดสิน
แม้ว่าขอนแก่นยูไนเต็ดจะยื่นอุทธรณ์คัดค้านมติสภากรรมการก็ตาม
พร้อมกับให้นำเรื่องนี้เข้าสู่ที่ประชุมสามัญประจำปีในวันที่ สามสิบ เมษายน
ส่วนการแถลงข่าวมิเดียเพรสโตโยต้าไทยลีกสัปดาห์แรก
คู่ที่น่าสนใจเป็นการพบกันระหว่างเมืองทองยูไนเต็ดแชมป์เก่า
พบบางกอกกลาส เอฟ ซี ในวันพรุ่งนี้
โดยทศตวรรณศรีปานกุนซือเมืองทองกล่าวว่าจะขาด สาม ตัวเก่งก็คือ
เซริโอ อีโฮ และอดิศักดิ์ไกรษรแต่ผู้เล่นคนอื่นๆพร้อมลงสนาม
ส่วนจักรพันธ์พรใสผู้เล่นบางกอกกลาสยอมรับว่าเกมนี้เป็นงานหนัก
แต่จะขอเก็บคะแนนแรกของฤดูกาลให้ได้
คู่อื่นๆที่น่าสนใจวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ การท่าเรือพบราชบุรี เอฟ ซี
และวันอาทิตย์ที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดพบชลบุรี เอฟ ซี